ก็ น่ารักดี
น้องดูเขินนะ เออเขิน ไม่ค่อย
มัน ฮิวใจ ยังไงบ้างมัน ฮิวใจ ยังไงบ้างคะ ก็ ก็มัน
ก็ เป็นอะไรที่คาดไม่ถึงอะนะคะ
ก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไร
แต่มันก็มามันในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงๆอะไร
ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละ
Happy ค่ะ รู้สึกแบบเฮ้ยคนนี้แหละพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยเป็นแฟนได้เลย อืมจ
จริงแล้วพลอยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนนะคะ
แล้วก็เขาก็ไม่ใช่คนแปลกหน้า
ที่เราต้องเริ่มทำความรู้จักแบบศูนย์ศูนย์ใหม่
ต้องเริ่มไปก่อนแบบไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครยังไงนิสัยใจคอยังไง
แต่นี่คือเราแบบรู้จักเขามาตั้งนานแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าเออมันก็
น่าจะโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเปิดใจได้

มันก็ไว้เนื้อเชื่อใจมาจากความเป็นเพื่อนมาก่อน
ค่ะ ไม่มีใครถาม ความน่ารักของเขา
เร็ว ถามเร็ว ค่ะ เอออย่างตัวเขาเองคุณแม่เขาเขาเขา ก็จะบอกว่าเขาก็ปลื้มเรามาตั้งนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วคนอื่น

ในฐานะรุ่นพี่ไม่เคยไม่ได้บอกเหมือนกับเขา

ในแนวเชิงว่าเออแบบ ปลื้ม
ผลงานในสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ยแบบเออเธอเป็น

ว่าให้เรารู้สึกว่า อย่างที่บอก
สิ่งที่แบบลงภาพครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแม่แบบหันเดินลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยรูป รูปภาพอะหนูจำไม่ได้หันหันหลัง หัน หลังหันหลัง ฮะลงทะเล นี่ม่วน เห็นไหมไม่อยากกันบ้าน เดินลงทะเล
หลังหันหลัง นี่ไงบิดเบือนว่าคนนี้ ค่ะ เออ อย่างตอนเปิดตัวพี่พลอยบอกว่าหลายคนก็แบบฮือฮา คืออืมไม่
ที่บอกก็คือมันก็ไปเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าเชื่อว่าคน
มันต้องเห็นอยู่แล้วเวลาเราไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็

จริงๆไลฟ์สไตล์เราสองคน

มันก็มีศิลปินแบบเยอะแยะมากมายต่างประเทศ

หรือว่าไปเรื่อยให้คนมาลุ้นว่าอะไรยังไงมันก็

อะไรค่ะก็ ก็ก็

ให้ไปคิดเอาเอง ค่ะ ไอ้ ก็อยากถามเพื่อน ให้เพื่อนเพื่อนอยากถามเพื่อนอยากถามเพื่อน จริงๆ แสดงว่าความสัมพันธ์ก็คือเปลี่ยน ตั้งแต่ตอนนี้
พื่อนอยากถามปะ เพื่อนอยากถามปะ ฝั่งนู้นบ้างสิฝั่งนู้นสิเอ อ เ ออพี่เอาพี่บอยจริงๆเรื่องอายุไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยมัน ต้องปรับ มันต้องปรับเปลี่ยน อืม
จริงนี่ยังไงยังต่อให้อายุแบบยังไงมันก็ต้องปรับ
เพราะว่าแบบเราถูกเลี้ยงดูมาแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ คนทุกคนมันไม่มีทางที่จะแบบเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง

พลอยก็ไม่ได้ perfect เขาก็คงไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะแบบยอมรับข้อเสียหายของกันและกันได้ไหมอะไร
ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ
เพราะว่าแบบเพราะว่าพลอยโตแล้วมันค่อนพลอยค่อนข้างแบบใจเย็นอะ
มันก็เลยแบบเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ยอมรับได้
และในสิ่งที่พลอยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับสิ่งที่นิสัยไม่ดีของพลอยได้
เพราะว่ามันก็แค่นี้ก็พอแล้วอะ

เราไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะ
แต่แค่เขาพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น
เราพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น ของกันและ
กันแค่นี้มันก็โอเคแล้วมันก็ดีพอแล้ว
แต่เหมือนแบบว่าหลังครั้งนี้คือหลายคนก็แบบยินดีกลับมาแบบว่าแบบน่ารักอ้าวครั้งก่อนไม่ยินดีเหรอ
หาเรื่องอีกแล้ว ครั้งก่อนเหมือนจะมีอะไรสะดุดนิดนึง เนาะ มันชี้แจงได้ไหมครับมันยัง

จริงๆแล้วว่าแบบพลอยแบบ เริ่มจากไหนดีนะ
อย่างคำว่า คำว่านอกใจ เออคะ

อะก็ก็จากจากกระแสเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนเนี่ย
คือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการสิ่งที่เราคบหากันอยู่เนี่ย
เพราะว่าเขาเป็นคนแบบขี้อายอะค่ะ

อะ ใครเขาเป็นคนขี้อายแล้วเขาก็

พลอยโพสต์อะไรอะพลอยก็แบบเห็นเห็นความน่ารักของเขานะ
ก็อยากโพสต์อยากอะไรอย่างนี้เขาก็จะขอให้ลบ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาบอกเขาไม่อยากแบบ
มีพื้นที่อยู่ตรงสื่ออะไรเงี้ยเขาไม่ชินอะไรเงี้ย
พลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จริงแล้วเวลาเราคบกัน
พลอยก็ไม่เคยมานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่า
อะไรยังไงดังไหนนู่นนี่นั่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึง
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนบอกว่าวัน
วันที่เราต้องตัดสินใจแยกทางกันเนี่ยพลอยเองก็

แต่ก็อย่างที่บอกว่าพลอยไม่เคยอัปเดตให้ใครทราบเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พลอยก็ไม่เคยพูดว่าอะ
พลอยจบกับใครแล้วอะไรความรู้สึกส่วนตัวของพลอยเป็นยังไง
ก็ไม่เคยพูดแล้วเขาเองก็เป็นคนขอร้อง ขอพลอย
บอกว่าพี่พลอยอย่า อย่าโพสต์ อะไรได้ไหมว่าพี่พลอยโสดแล้ว
พี่พลอยเลิกกับคอดีนแล้วคอดินไม่รู้จะวางตัวยังไง
พลอยก็บอกว่าเออแบบ เข้าใจเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
พลอยก็ให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะว่า
ในการที่แบบพอถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกของพลอยอะไรสักอย่าง
คนก็จะคาดเดาทีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโดนสังคมแบบจับจับจ้องมองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอึดอัด
ทีเนี้ยมันก็ต้องแบบรักษาน้ำใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเลยเกิดขึ้นในหน้าหน้าฟีดของพลอย
พลอยก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
พลอยเสียใจพลอยเศร้าอะพลอยไม่ได้แบบมาแล้วหรืออะไรมากมายใน ไอ จี เลยอะไรเงี้ย
นึกออกมามันก็เลยคนก็คาดเดาไม่ออกก็เลยไม่รู้ว่าเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นยังไง
เมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเขาสงสัยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างที่บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่แบบมองว่าเอา ทำไมมันเริ่มต้นเร็วล่ะ
ทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือสำหรับพลอยอะ
ตกลงกันว่าจบกันแล้ว มันก็คือจบ แล้วก็ มันไม่มีใครรู้นี่ว่า พลอยกับคอดีนอะเราเดินทางกันมาถึงตรงเนี้ยจุดจุดนี้ได้ยังไง
แล้วเราสองคนเนี่ย ผ่านอะไรกันมาบ้าง ที่มันทำให้เราทั้งสองคนต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ ถึงวันที่เราต้องแบบเออตัดสินใจว่าเราควรที่จะแบบ ให้ต่างคนต่างเดินทางต่างเติบโตไปมีชีวิตของตัวเองเถอะอะไรเงี้ยคือมันไม่มีใครรู้

จริงแล้วว่าทำอะไรเพราะไม่อยากจะบอกว่ามันเมื่อไหร่แต่ว่ามันมี เหตุมีขั้นตอนของมันที่แบบมันแบบ
อย่างที่บอกอะเส้นทางการเดินทางของเรา มันมีเรื่องราว แต่ว่าคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางที่ผ่านมา

ขอพลอยว่าอย่าให้พลอยพูด
แล้วเขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิง

เราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขาอะนะคะ
แต่ว่าพลอยก็เลยแบบพลอยเห็นแล้วพลอยช็อก
ตอนแรกเขาก็เลยได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อย

ตอนนั้นเนี่ยเราก็แบบตกใจว่าอุ๊ยกระแสข่าวมัน

เราก็ค่อนข้างตกใจเราก็ต้องเช็คก่อนใช่ไหมว่า
เกิดอะไรขึ้นน้องก้อยมันได้ยังไงอะไรอย่างนี้
ก้อยก็บอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย
รายการของน้องก้อยเนี่ยเขาเป็นรายการเอ่อเกี่ยวกับ
ถามต่อเกี่ยวกับความรัก ใช่ไหมคะ

และคอดีนก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่า
วันนี้คอดินพร้อมแล้วที่จะออกรายการ

เขาบอกเนี่ยคอดีนโทรมาขอออกรายการ
ที่จะพูดเรื่องเรื่องความรักของเขาเรื่องส่วนตัวของเขา
ซึ่งพลอยก็ค่อนข้างแบบ เออก็เอา
แล้วบอกให้เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนิดนึง
แต่ว่าด้วยความตอนนั้นพอไปดูเทปแล้ว
อะอะพลอยก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดมันเป็นแบบ

ก็ทุกอย่างคำถามก็เป็น in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไร

ค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูก
เป็นกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นที่พลอยโพสต์เนี่ย เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย
ไม่ได้ฟาดอะไรแต่คิดว่าเออถ้ามันมันกระแสมันออกมาอย่างนี้
มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ
เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเอง
แต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลย
แล้วเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกัน
เพราะว่าเขาฝากน้องคอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่า
พี่พลอยแบบพอดีขอโทษนะ
ถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราถูกตีตีความมาว่าเรานอกใจเขา

เขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่ เขา เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกอะค่ะ
แต่ว่าเขาแบบติดต่อแบบเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเขาพลอยก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าเออแบบเนี่ย
คอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำให้มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้

ก็บอกอ๋อไม่เป็นไรแต่ก็ฝากบอกไว้ว่า
พี่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอาไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แบบเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันมันไม่มันเขา

ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็คือไม่ได้มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไม่มีเราไม่มีการนอกใจความสัมพันธ์
เขาพูดถ้าไปดูในรายการของน้องก้อยนัตตี้อะค่ะ
ซึ่งอะอันนี้ก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเราเราก็ไม่ชอบให้ใครนอกใจ

อะยังไง ยังไง

พลอยพาไปแต่จริงๆแล้วอะพลอยอยากจะพูดว่าพลอยเป็นคนพาไปเองนะ
เราเลิกกันแล้วพลอยก็แบบดูแลเขาให้ดีที่สุดที่สุดอะ

เราแพงมากนะ คือแพงมากอะจริงๆแบบ
คือแค่อยากจะบอกว่ามันไม่พูดคนก็ไม่รู้ไง

ถ้าไม่เชื่อก็ไปถามคอดีนได้เลย

พูดตรงว่าพลอยทนไม่ได้เห็นจากเขาเขาแย่จิตใจแย่
มันไม่ได้จิตใจเขาแย่มันไม่ใช่เรื่องเรานะ
มันไม่ใช่เรื่องเรานะมันเป็นเรื่องเรื่องส่วนตัวของเขาเอง
การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโตอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ส่งตรงนั้นส่งตรงนั้นไปให้เขาคุยกับคุณพ่อคุยกับคุณแม่
ก็ดูแลถึงที่สุดแต่ทำไมเขาไม่พูดเราว่าเราดูแลตรงนี้
เอาตรงแบบ น้อยใจเหมือนกันเออน้อยใจเหมือนกันอะ
พี่พลอยจริงๆนะตอนนั้นคือถือว่าจบสวย จบสวย

ตอนเนี้ยมันคือพอคือพอเราได้ยินอะไร

แต่ว่าต้องมันเป็นความเข้าใจทั้งหมดอย่างที่บอก
มัน
น้องเข้าสัมภาษณ์อะเนี่ยเล่า detail นะให้ครบนะว่าหนึ่งสองสามสี่เมื่อกี้เล่าแล้วนะ
คือมันเป็นเรื่องที่แบบเข้าใจได้มันกระแสมันถูกตีมาแบบนี้
แต่ไม่ได้มาฟาดฟันน้องไม่ได้มาตอบว่าน้อง
แต่เราต้องออกมาพูดทางของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแฟน
คลับของมันจะมีแฟนคลับน้องๆที่แบบ เอ่อของพลอยคอดีนที่เขารักและเป็นห่วง
เราอยู่ทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้นว่าเอ๊ะอะไรยังไงพี่พลอยไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยมันเราก็เลยคิดว่าเราต้องต้องอาจมาพูดอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ
ก็ขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงเราทั้งสองคนมาตลอดและ support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ดีต่อกันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ก็คงต้องเว้นระยะห่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ต้องใช้เวลาทุกอย่างมันใช้เวลา

เกาหัวละ โอเคจ้า โอเค

ค่ะ